ได้เห็นข่าวนี้กันไปแล้วนะคะเพราะว่าพูดถึงกันเยอะค่ะ
เป็นภาพชุดนักเรียนของนักเรียน
สี่ชุดแบบนี้ค่ะแล้วก็ตั้งคำถามว่า

คือชุดนักเรียนก็เข้าใจได้ชุดพละก็เข้าใจได้
แต่มันมีชุดเสริมขึ้นมาคือชุดทหารลายพราง และชุดอาเซียน ครับ
คือสี่ชุดนี้ต้องใส่มาในในสัปดาห์ต้องใส่ทั้ง
สัปดาห์ต้องใส่มาค่ะจะมีการกำหนดวัน
ยกตัวอย่างแบบนี้จันทร์อังคารใส่ชุดนักเรียนนะคะพุธใส่ชุดพละ
ทีนี้พระฤหัสบดี อืม เป็นชุดทหารแบบลายพราง อย่างนี้
วันศุกร์เป็นชุดอาเซียน
เท่ากับว่าสัปดาห์หนึ่งลูกไปโรงเรียนต้องซื้อไว้สี่ชุด

เอาคุณเขมสอนไม่หายสักชุดให้มันครบห้าวันไปเลย

หลายคนก็ทักแบบนี้ค่ะว่ายังไม่ครบนะ

แต่ทีนี้ค่ะมันเกิดคำถามว่ามันจำเป็นหรือเปล่า
สิ่งต่างเหล่านี้มันส่งผลทำให้การเรียนของน้องหนูมันดีขึ้นเหรอ
หรือมันยังไงหรือว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองผู้ปกครองโดยใช่เหตุหรือเปล่า
อย่างชุดพละเนี่ยอันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธ
เข้าใจได้ต้องออกกำลังวิชาภาระ

อย่างที่บอกมันมีอีกสองชุดที่มันงอกขึ้นมาเนี่ย
ผู้ปกครองจะไหวไหมคะส่งข้อความมาคุยกันได้นะคะผู้ปกครองค่ะ
เพราะว่าคนเขาก็มองว่าเอาจริงมันไม่ได้เกี่ยวกับความรู้การศึกษาอะไรเลยหรือเปล่า
เทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอะ เด็กไทยนี่อันดับหกสิบห้านะ อืม
รองจากประเทศเพื่อนบ้านคือเยอะเลยอะ ครับ
เราส่งเนติชาวนักข่าวของเราไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มนะคะ
อันนี้ก็คือเรื่องของในโพสต์นะเรื่องของการเรียนอะ
ไปหาข้อมูลมาให้ค่ะโรงเรียนที่ว่านี้คือโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี
ครับ ไปถามผอโรงเรียนเลยผอนรงมุกดาแสงสว่าง
ผอโรงเรียนบอกว่ามันเป็นกิจกรรมอืม
มันเป็นกิจกรรมโดยเฉพาะชุดทหารเนี่ยเป็นชุดกิจกรรม
กองพันอารักษาแผ่นดินเป็นกิจกรรมของโรงเรียนมีมาตั้งแต่ปีห้าเก้า
สำหรับนักเรียนชั้นอนุบันสามส่งเสริมการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พัฒนาการมีวินัยคล้ายกิจกรรมลูกเสือเนธนารีไง
ก็เหมือนเด็กได้เรียนลูกเสือเนธนารี ใช่ลูกเสือเนธนารีก็ต้องแต่งกายชุดลูกเสือเนธนารี
แต่นี่แต่งกายด้วยชุดทหารเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่ากองพันอารักขาแผ่นดิน
เด็กก็สนุกนะเด็กวัยนี้เขาก็ได้ทำกิจกรรมเขาก็ชอบนะ
ท่านผอบอกนะคะแล้วถามว่าแล้วชุดมันแพงไหมล่ะเออ
ท่านผอบอกว่าราคาชุดอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทโรงเรียนพยายามหาร้านที่ตัดที่ถูกที่สุด
ไม่ให้กระทบกับค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองก่อนเริ่มกิจกรรมถามความสมัครใจก่อนด้วย
สมัครใจเข้าร่วมกิจกรรมไหมสมัครใจจะซื้อชุดไหมถ้าไม่สะดวกซื้อชุด
ใส่ชุดอื่นก็ได้นะไม่ได้บังคับ นะคะจะใส่ชุดอื่นก็ได้ถามความสมัครใจก่อน อืม
ผู้ปกครองที่ผ่านมาเขาก็พึงพอใจกับกิจกรรมเหล่านี้ทีนี้พอมันเป็นข่าวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
โรงเรียนก็มีการประชุมหารือกับทางกรรมการสำนักงานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครับ
ก็จะมีการออกแถลงการนะคะ ว่าถ้าอย่างนั้นยกเลิกชุดอาเซียนไปก็ได้
แต่ว่าชุดทหารเนี่ยอันนี้อันนี้ของโรงเรียนเขาเลยนะเนี่ยตอนที่นักเรียนเรียนเนี่ย
เนี่ยเด็กเขาก็สนุกท่านผอบอกนะคะ จะไปเลิกชุดอาเซียน

เหลือสามชุดก็คือชุดนักเรียนชุดพละชุดทหาร
และชุดทหารเนี่ยเดี๋ยวโรงเรียนออกให้ครึ่งหนึ่งเลย
ช่วยลดภาระกับผู้ปกครองค่ะ

ที่จะต้องทำให้ผู้ปกครองต้องใช้จ่ายเงินสูงนักนะครับ
แต่ว่ากิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เคยมีมาในอดีต

และผู้ปกครองโดยส่วนใหญ่ก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับ
ก่อนที่จะดำเนินการทำกิจกรรมแบบนี้
ก็ได้มีการสอบถามความพึงพอใจด้วย
เรื่องของชุดเนี่ยผมเข้าใจว่าผู้ปกครองคงมีความลำบากใจนะครับ
ถึงได้โพสต์ในลักษณะแบบนี้ออกไป
นักข่าวของเราก็ถามผู้ปกครองบางท่านนะคะ

ท่านก็บอกว่าก็เห็นด้วยเพราะว่าลูกจะได้มีระเบียบวินัย
เด็กเองก็มีความสุขสนุกดี
ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้สูงจนเกินไป
ผู้ปกครองเองเขาจะมีกิจกรรมในลักษณะแบบนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แต่ละชุดเหมือนกับส่งต่อให้กันนะคะจากรุ่นต่อรุ่น
รุ่นพี่ก็ส่งต่อให้กับรุ่นน้องแล้วก็ส่งต่อกันไปอย่างนี้ค่ะ
เด็กได้ออกกำลังกายได้เล่นกิจกรรมเข้าฐานนู้นฐานนี้ค่ะ
มีลูกสามคน ซื้อหนึ่งครั้งคุณแม่ลูกได้ใส่ครบทุกคนค่ะ
ผมก็ว่าคล้ายๆว่า เหมือนให้เด็กเขาได้สัมผัสอะไรที่แปลกใหม่การเรียนรู้ของเขาอะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราไปสำรวจราคาชุดทหารลายพราง
ร้านขายชุดนักเรียนที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะ

เจ๊เป้าก็มีชุดแบบเป็นชุดกิจกรรมขายเนี่ยเป็นเสื้อทหารเห็นไหมคะ

นี่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับขนาดราคาก็แตกต่างกันออกไปร้อยเก้าเก้าก็มี ครับ
นี่นะคะ แต่อาจจะขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม
ผู้ปกครองก็มักจะซื้อกับทางโรงเรียนไปเลยทีเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ของโรงเรียนชุดละสามร้อยใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ออกให้ครึ่งหนึ่งแล้วหลังจากที่ เป็นข่าว ใช่ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมก็ฝากมาทางเพจไทยรัฐนิวโชว์
บอกว่าทุกโรงเรียนนั่นแหละไม่ใช่แค่โรงเรียนนี้หรอก
เรื่องที่ว่าแล้วแต่ความสมัครใจ
บางทีถ้าเราไม่สมัครใจแต่ลูกเราหลานเรา

เป็นคนเดียวที่ไม่ได้เล่นกิจกรรมเป็นคนเดียวที่ไม่ได้แต่งตัวเหมือนเพื่อน

สุดท้ายผู้ปกครองก็ต้องสมัครใจให้ลูกให้หลานอะไรประมาณอย่างนั้นค่ะ